ช่วงสองวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะจะมีข่าวนี้ซึ่งโอ้โหสะเทือนวงการการศึกษา
เพราะว่าเป็นครูพระที่จังหวัดกาลสินเนี่ย
ถูกแฉว่ามีการวางยาหรือว่ามอมยา
แล้วก็ล่วงละเมิดเด็กนักเรียนมหนึ่ง
เรื่องนี้พอนำเสนอออกมาครับคุณผู้ชมฮะ

ขนาดว่าถามตำรวจตำรวจบอกคดียังไม่มีความคืบหน้า
ส่วนเจ้าตัวเองจะชี้แจงอย่างไรเดี๋ยวให้ฟังกัน
แต่นี่เป็นปฏิกิริยาในโลกออนไลน์ครับ
ทวิตเตอร์หลายรายเลยนะเรียกร้องให้ตรวจสอบ
และช่วยเหลือผู้เสียหายที่เป็นนักเรียนมัธยมต้น

หลังครอบครัวแจ้งดำเนินคดีครูแต่มีความพยายามจะไกล่เกลี่ยครับ
ครูรายนี้อยู่ในจังหวัดกาลสิน
ส่วนครอบครัวของผู้เสียหายไปแจ้งความ
ล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาแล้ว

พอเรื่องนี้มันเปิดเผยออกมาครับ

แล้วก็อ้างว่าผลตรวจร่างกายของน้องผู้เสียหายเนี่ย

น้องยังบริสุทธิ์นะครับไปตรวจแล้วเออ

เขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้หรอกกับพฤติกรรมของครูแบบนี้ค่ะ
นักข่าวของเราตามเรื่องนี้นะไปถามตำรวจว่าทำไมคุณตำรวจทำไมคดีไม่คืบหน้า
แจ้งความไว้ตั้งแต่กลางเดือนแล้วนะคือตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังสอบไม่เสร็จ
ครอบครัว พอรู้เรื่องตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาตัวน้องกลับมาจากซ้อมกิจกรรมมาถึงบ้าน
ครอบครัวก็บอกว่าน้องมีอาการเหม่อลอยซึมเศร้า คืออาการน้องดูอาจจะผิดแปลกไปจากเดิม
ค่ะ ทีนี้ครับมีคนใช้โซเชียลคนหนึ่งก็บอกนะครับว่า เขาเนี่ยรู้จักกับครูพละคนนี้นะ
เขาเคยเคารพในฐานะผู้ใหญ่ที่ดี แต่มันจบลงหลังจากครูคนนี้ส่งข้อความมาหาเหมือนกับจะมาจีบ
ซึ่งเธอบอกเธอรู้สึกไม่มั่นใจในพฤติกรรมของครูท่านนี้ มีอีกรายหนึ่งครับเรียกร้องให้มีการตรวจสอบประวัติครู
เนื่องจากทราบว่าเคยมีการจ่ายเงินค่าทำขวัญหรือว่าซื้อรถเพื่อให้ปัญหาเนี่ยจบ แต่เชื่อว่าไม่มีแบ็คหนุนหลังครับ อืม
อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะแล้วก็ นำเสนอว่านี่เป็นปฏิกิริยาเป็นข้อความจากคนใช้โซเชียลที่พูดถึงครูท่านนี้ ค่ะ ฮะเนี่ย
แล้วทีนี้ต้นสังกัดของคุณครูทางโรงเรียนว่ายังไงบ้างโรงเรียนเขาบอกว่าจริงๆรู้เรื่องแล้วนะครูคนนี้เป็นสัญญาจ้างจากข้างนอก ตอนนี้ก็เลยสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยแล้วทางผู้ว่าเองเนี่ยก็สั่งให้นายอำเภอในพื้นที่นะคะตามความคืบหน้าแล้วก็ดูแลครอบครัวฝั่งน้องนักเรียนเยียวยาสภาพจิตใจด้วยนะคะ อืมครับส่วนหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือครับ อย่างคุณปวีณาหงส

วยเหลือเยียวยาและรักษารักษาสภาพจิตใจต่อไปครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ได้คุยกับครูพละที่ถูกกล่าวหาด้วยนะ เรามีเสียงไหมทีม งานเรามีเสียงไหมอันไหนดันเสียงขึ้นให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยฮะ ค่ะ อ๋อเหรอ ค่ะ อาค่ะ

เท่าที่ฟังเนี่ยคุณผู้ชมครูบอกว่าครูผิดเอง

ครูให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แต่ขอชี้แจงสองเรื่องสองเรื่องคุณผู้ชมต้องฟัง
อันนี้คือที่เขาอยากบอกกับนักข่าวนะ ใช่ฮะ

ครูยืนยันว่าเขาไม่ได้วางยานักเรียนหญิงผู้เสียหายนะ

แต่ให้นักเรียนหญิงเนี่ยกินยาคลายกล้ามเนื้อ
ประเด็นที่สองคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มันเกิดขึ้นในแคมป์เก็บตัวนักกีฬา

เขาอยากจะขอโทษครอบครัวของน้องผู้เสียหายด้วย

ที่ไปลงข่าวว่าข่มขืนเนี่ยไม่จริง

จะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอีกครั้ง

โมงเช้าวันนี้เลย ยี่สิบห้า ตุลาคม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เตรียมนะเตรียมแจ้งสองข้อหา
คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และข้อหาพรากผู้เยาว์ครับ

อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
เป็นเรื่องของโดยทั่วไป
เพราะผมรับประทานมาตั้งแต่

ในปัจจุบันนี้เขาแนะนำให้รับประทานพร้อมอาหารเลยนะ
ไม่ใช่หลังอาหารทันทีเพราะมันกัดกระเพาะมาก
ที่สำคัญคือมันจะทำให้ง่วงซึมได้
อันนี้คือเป็นอาการหลังจากที่ทานยา อ่ามันเป็นนะ
ง่วงซึมได้ฮะอันนี้ผมผมเคียงข่าวให้เฉยๆนะครับค่ะ